พาคุณผู้ชมไปดู เรื่องของการเลี้ยงฮวก
มีหนุ่มคนหนึ่งค่ะอายุ ยี่สิบหก ปี
หันหลังให้กับการทำงานในเมืองกรุง กลับบ้าน อ่าฮะ
อยากจะมีอาชีพนะคะมีรายได้เสริมก็เลยเลี้ยงกบ

ใช่ค่ะลูกออสหรือว่าที่ชาวอีสานเรียกว่าฮวกเนี่ยนะคะ
อยู่ในถุงพลาสติกตอนนี้รอการจำหน่ายนะคะ
นี่นะคะอยู่ที่บ้านของคุณธนากรหอมดวงค่ะ
เป็นชาวบ้านธาตุสามัคคีตำบลกุจจับ
อำเภอกุจจับจังหวัดอุดรธานีขายขีดละสี่สิบบาทเองนะคะ
บอกว่า สี่สิบ บาทนี่คือเป็นช่วงที่ราคาแพงแล้วนะคะ
ต่อขีดเท่านั้นนะคะกิโลกรัมละ
คุณธนากรบอกว่าก่อนหน้านี้ไปทำงานที่โรงงานค่ะ
ในชนบุรีมีรายได้ เก้าพัน บาท แต่ว่ารายจ่ายเยอะนะ
ถ้าค่ารถค่าที่พักเงินไม่ค่อยจะเหลือเก็บเลย
ก็เลยกลับบ้านไปทำไร่ทำนา
ส่วนตัวนะคะชอบไปตกปลาโดยใช้ลูกออสเป็นเหยื่อ
พบว่ามีราคาแพงหาซื้อยากก็เลย
นี่แหละฉันเจอแนวทางนี้แล้ว
เลี้ยงกบเพาะลูกออสขายเลยนะคะ
เลี้ยงในบ่อซีเมน สิบห้า วันตักขายได้แล้วนะคะ
ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะจนถึงเดือนกันยายนจะเป็นช่วงที่กบ
นี่เขาผสมพันธุ์กันแล้วก็มีลูกออสมาก
แต่ว่าช่วงใกล้หมดฝนย่างเข้าสู่ฤดูหนาวกบ
จะผสมพันธุ์กันน้อยลงมีสิบกิโลกรัมเท่านั้น
ก็หายากไปอีกนะคะก็เลยทำให้ราคาค่อนข้างแพง
ขีดละ สี่สิบ บาท กิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท
ขายได้ต่อเดือนนะเดือนละหนึ่งหมื่นบาท

ใช่ค่ะนอกจากคือน้ำลายทำไม

นอกจากรายได้จากการขายลูกออสแล้วนะคะ
ก็ยังมีรายได้จากการขายกบขนาดเล็กด้วยนะคะ
ในหนึ่งเดือนขายตัวละหนึ่งบาทเท่านั้นเอง
ส่วน สาม เดือนนะคะจะขายปลีกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
เปรียบเทียบระหว่างการไปทำงานกับโรงงาน

เลี้ยงกบขายลูกออสสร้างรายได้ดีกว่า
อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวได้อีกด้วยนะคะ
ส่วนเมนูนะหมกหวกออมหวกแอบหวกออกหวก

ไม่เคยกินนะแต่เขาว่าก็อร่อยดีนะ
กรุบใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นยำหรือว่าเป็นอะไร

เป็นตัวเกินไปเพราะว่าถ้าถ้าสมมุติว่าเป็นหมก
หรือว่าเป็นแอบอะไรอย่างนี้คือเราจะไม่เห็นตัวเขาแล้วนะ